ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวตัวจิ๋วในอิริยาบถน่ารักออดอ้อน
ไดโนเสาร์ทุกตัวจะสามารถขยับเขยื้อนได้เสมือนไดโนเสาร์จริงๆ
ตามที่นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านไดโนเสาร์ได้ศึกษาก่อนที่จะจัดทำขึ้น
ส่วนอีกเจ็ดโซนที่เหลือก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันออกไปค่ะ
แต่ทุกโซนก็จะมีการใช้เทคนิคแสงสีเสียง และโชว์สุดอลังการระดับโลกค่ะ
โดยเฉพาะชาวจีนและในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ให้มาเที่ยวไทย แล้วก็จะมีรูปแบบพิเศษเพิ่มขึ้นในทุกๆเทศกาล
จริงสวนสนุกของในในโลกนี้เนี่ยนะครับ
มันความแตกต่างอยู่ที่ตรงนี้ แต่ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมีกลไกที่เรียนรู้ถูกผิด
ก่อนหน้านี้เจ้าของโครงการได้เริ่มปลุกกระแสและกระตุ้นให้คนอยากมาเที่ยว
ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาชีวิตและสัมผัสกับไดโนเสาร์จำลองได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน
แบบนี้ตรงนั้นรถอาจจะติดเพิ่มขึ้นแต่ดิฉันยอมนะ
คุณอรัชพรพูดตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมว่าเจอกันที่งานเจอกันที่งาน

เป็นแฟนคลับไดโนเสาร์นะเดี๋ยวไปเจอกัน ที่งานนะคะคุณผู้ชมคะ เป็นแฟนคลับไดโนเสาร์